ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ นั่น
ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ
จันทร์ถึงพฤหัสก็แน่นอนค่ะหลังรายการเดินหน้าประเทศไทย
ส่วนวันศุกร์วันนี้นะคะก็หลังเคารพธงชาตินะคะ

พี่ม้า ผมชอบไปดูตอนเที่ยงคืน อะไรนะ เที่ยงคืน มาได้ไงเนี่ย

ไปสวดมนต์อยู่เนี่ยสวดเผา นะฮะ
ไปซัวเถา ไปเอาไปอาจารย์เป็น

แยงอะแยงอะไรแม่น้ำแยงอะไร แยงซีเกียง นะครับผม อะวันนี้ไม่มามดไม่มาเจอชาวรีฟิล เออ แยงซีเกียง
ครับผม เมื่อคืนเห็นบอกไปเที่ยวฝรั่งเศสมา อ๋อไปเที่ยวฝรั่งเศส
มา โอ้ยืนมันยอดหอไอเฟล เหมือนกันเหรอ สบายใจเลย เออ ผมบอกเหมือนกันว่าผมจะไปเที่ยวฝรั่งเศส

เรียกว่าเมื่อคืนนี้เบิ้ลนะฮะสองลูกเลยลูกหนึ่งเป็นลูกโทษ

แล้วก็ลิ้วไปสู่รอบชิงดำกับโปรตูเกตเรียบร้อยแล้วตอนนี้

แม่แฟนเขาเรียกว่าเจ้าภาพก็
เขาเรียกว่าฟอร์มเนี่ยช่วงมาแบบพีคช่วงหลัง
ช่วงสามนัดหลังสุดท้ายก่อนจะถึงรอบชิง

ถูกต้อง แล้วฝรั่งเศสอาศัยโต้กลับอย่างเดียว แต่จังหวะโต้กลับเนี่ย บุกอย่างเดียวเลยนะอ่า
คมกว่าเยอรมัน ก็เลยเป็นประตูไป ถูกต้อง ใช่ ซึ่งแบบประตูที่เขาพูดถึงกันเยอะมากที่สุด

วาชคอฟสกี้เหรอ มือเนี่ยไปไปโดนลูกบอล ถูกไหมฮะ ถูกต้อง

เขาชอบเยอรมัน ชอบไงชอบไส้กรอกเยอรมันไง

นั่นไง
แต่ที่แน่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเข้ามาสองทีมแล้ว

เพราะฉะนั้นแน่นอนปรายศนียบัตร

หกโมงเย็นนะถ้าหกโมงหนึ่งนาทีไม่ต้องส่งนะ
ครับผมเพราะว่าเราหกโมงหนึ่งนาทีเราตัดออกแล้ว ถูกต้อง
ตอนนี้น่าจะแบบว่าเก่งกันได้ไหมพอจะ
ตอนนี้น่าจะเก่งกันได้แล้วเพราะว่าล่าสุดที่ผ่านมานะฮะ

อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทีมทีมโปรตุเกส
แต่ตอนนี้มีโปรตูเกตกับไม่มีเยอรมันแล้ว

และปรายศนียบัตรที่ส่งมาถ้าใครเขียนว่าแชมป์คือลูกชิ้นนี่โดนนะ

แชมป์จะเป็นฝรั่งเศสหรือโปรตูเกตเท่านั้น

โอ้โหรางวัลที่หนึ่งนี่เยอะมากสิบล้านนะ

เหรอ เงินเลยอะ เงินเหรอ เงินเลย

เอาล่ะเดี๋ยววันนี้แวะไปรษณีย์ดีกว่า

ก็ขอให้แฟนๆฟุตบอลนะครับก็

ประกันสังคมป่ะ เออดี มีครับ
มีที่ไหน ของผมโรงพยาบาลละสิน เปาโลเหรอเปาโลก็มีเปาโลตรงช่วยสี่ มี มีที่ไหนบ้าง โรงพยาบาลละสินยังได้ เปาโลมีไหม มีใช่ไหม
ตอนนี้เขาบอกว่าเปาโลเขาออกจากประกันสังคมแล้ว
ทำไมอะ เขาออกแล้วคืออย่างนี้มันเลยทำให้กระทบกับคนที่ประกันสังคม
กับโรงพยาบาลเขาเป็นแสนกว่าคนเลยทีเดียว
เพราะว่าการออกระบบประกันสังคมกระทบกระเทือนมาก
พร้อมกับเปิดคำขอร้องเปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่ภายในเดือนกันยานี้นะคะ
มั่นใจว่ามีหลายโรงพยาบาลค่ะรองรับอยู่ไม่ต้องกลัว
เข้าใจไหมสมมุติว่าคุณอยู่เปาโลเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีอันอื่นรองรับ
ก็คืออย่างนี้นะฮะ วันที่เจ็ดกรกฎาคมนะฮะนายโกวิทสัจจวิเศษเนี่ยเลขา
ที่การสำนักงานประกันสังคมนะฮะ
เขากล่าวมาว่าได้เปิดรับสมัครโรงพยาบาล
ที่มีความประสงค์ที่จะออกจากระบบประกันสังคม
ในปี หกสิบ คือปีหน้านะ ปีหน้านี้
ขณะนี้ได้เปิดรับสมัครไปแล้วนะคะ
มีโรงพยาบาลปาโรเมโมเรียนแห่งเดียวที่จะขอลาออก
ก็เลยส่งผลให้นะฮะผู้ประกันตนเนี่ย
ที่ใช้สิทธิ์รักษากับโรงพยาบาลเปาโล
ประมาณแสนสองหมื่นคนต้องหาโรงพยาบาลใหม่แทนค่ะ
สาเหตุที่เขาออกเนี่ยนะเขามีเหตุผลนะ
เพราะว่าเขาอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
นึกออกไหมโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นต่างนานาอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าภายในนะ
เขาบอกว่าคนที่ได้ออกไป
คนที่แบบว่าประมาณแสนสองหมื่นคนเนี่ยนะฮะ
ซึ่งมีผลรักษาโรงพยาบาลแห่งใหม่ได้
เข้าใจไหมตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหก
แต่ว่าเราต้องทำเรื่องราวกันก่อนนะคะ
ก่อนที่จะไปเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นอย่างไรก็ตามนะปีหกสิบเนี่ย
ก็จะมีโรงพยาบาลอีกสี่แห่ง
สมัครเข้าอยู่ในระบบประกันสังคม
มั่นใจว่าจะมีเพียงพอที่จะรองรับผู้ประกันตน
คนที่พลาดไปแสนกว่าก็ไปสมัครสี่แห่ง
ที่อื่นได้ ที่รับใหม่เพิ่มใน ปีหน้า ก็ต้องก็ต้องรีบ
ก็ต้องรีบนะ ถูกต้องนี่ครับผมอีกหนึ่งข่าวครับ
พี่ม้าฮะยาย้อนวัยอัดแน่นด้วยวิตามินเกลือแร่
ทำไมต้องบอกคุณม้าทำไมคุณต้องเรียกคุณม้า ยาย้อนวัยคืออะไร?
พี่มาเป็นเป็นเสาหลักของรายการ
ผมก็ต้องบอกพี่ม้าว่ามันมีอีกหนึ่งวิธีแล้วนะครับผม
มีข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะรู้สึกว่า
เออวัยเนี่ยกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลานะครับผม

บอกแชมป์คือพิธีกรไม่ใช่แชมป์แชมป์ไม่คือ

ก็เขียนมาก็เขียนมาดูซิว่าจะได้จับไหม
แชมป์คือพิธีกรแชมป์ไม่ใช่ลูกชิ้น
ผมแรมลูกชิ้น เขียนมาก้าวเขียนมา เออ
นะครับผมมีข่าวดีคนทั่วไปครับ
เพราะว่านะฮะตอนนี้เนี่ยคนที่ชอบรักษาพยายามร่างกายของคุณเนี่ยนะครับ
อีกไม่นานช่วงเวลาไม่เกินสองปีนี้ครับคุณผู้ชม
จะมียาพิเศษที่กินแล้วจะทำให้เหมือนย้อนวัยกลับไปได้
ไม่ต้องโบท็อกไม่ต้องฟิลเลอร์

ทำไมฮะ ดื่ม โบท็อกเนี่ยไม่ฉีด ดื่มอะไรฮะ
มันปากดีทั้งคู่เลยอะทำไงดีเนี่ยวันนี้โดน กินเหรอกินแล้วเหรอ กินโบ
โหละลายในก๋วยเตี๋ยว ครับผมนะฮะ
ที่มหาวิทยาลัยแม็กมาสเตอร์ครับ
ผู้ค้นพบยาที่สามารถทำให้คนเนี่ยกลับมาหนุ่มสาวขึ้น
ได้คิดสูตรยาที่ผสมด้วยวิตามินเกลือแร่ต่างๆ รวมถึงรวมทั้ง สามสิบ ชนิด
สิ่งของเหล่านี้นะครับผมมีขายอยู่ตามร้านขายยา
แล้วก็ร้านอาหารอนามัยอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
สามารถนำมาปรุงขึ้นให้เป็นอาหารเสริมก็ได้
สรรพคุณของเขาทำให้ความเสียหายของร่างกายของเราเนี่ย
ที่เกิดจากโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์นั่นเอง
และบรรดาโลกอันเนื่องมาจากความชราภาพทั้งหลาย
ได้กลับคืนสู่สภาพปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ เออ
สารสกัดจากชาเขียว น้ำมันจากปลาคอส

ซึ่งจะช่วยชะลออาการของโรคระบบประสาทได้นั่นเอง

ไปเกือบครึ่งเหมือนกับคนครับพอใช้ไปแล้วปุ๊บกินทุกวันทุกวันติดต่อกันเป็นเวลาหลายเดือน
ปรากฏว่าอาการกลับดีขึ้นอย่างน่าประหลาด
แล้วก็เซลล์ส่วนสมองกลับกลับมาทำงานได้ปกติฮะ

เขาบอกว่านะฮะส่วนขั้นต่อไปจะได้มีการทดลองกับมนุษย์
เพื่อจะตรวจสอบว่าเกิดผลข้างเคียงอื่นหรือไม่
โดยจะทดสอบกับผู้ป่วยโรคประสาทเสื่อมก่อน
จะทำเสร็จแล้วภายในเวลา สอง ปีครับ
นี่ไงโอเค นะ ได้ใช้แล้ว

โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้านะฮะ

อ๋อเหรอเออเขาไม่ค่อยออกตัว
เห็นว่าเข็นรถนะใช่ไหมเข็นรถใช่ น่ารักมาก
ใช่น่ารักมาก สักครู่นะครับผม สนับสนุนโดย Restoria Express เปลี่ยน
ผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที

ล่าสุดน้องณเดชน์ของเราเนี่ยพาคุณพ่อไปเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้า
หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าแบบนี้เนี่ยและเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ย
เขาจะแบบว่าเข้ามาลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของหนุ่มณเดชน์บ้างหรือเปล่า
งานนี้หนุ่มณเดชน์ก็เลยพูดว่ายังไม่เคยเจอใครเข้ามาลุกล้ำ
ขอถ่ายรูปจนมากเกินไปและหากมีคนเข้ามาขอถ่าย
ตนก็จะบอกว่าเออขอโทษนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมไม่สะดวก
ผมก็จะขอขอแบบขอตรงๆกับแฟนคลับ ใช่เห็นบอกว่าชอบพาคุณพ่อไปเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้าด้วย เพราะอยู่กับคุณพ่อ
แกชอบทานของหวานเราก็จะพาไปเที่ยวไปทานอะไรอร่อยครับ
แล้วก็ส่วนมากจะไปช่วงเที่ยงๆมากกว่า เพราะว่าช่วงเย็นๆท่านจะง่วงแล้ว อ๋อ
แล้วก็ถามอีกว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยคุณพ่อชอบไหมชอบมากครับ
แล้วก็เวลาที่จะพาออกเนี่ยจะมานอนแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับจะตื่นเต้นมีความสุข
แล้วก็ต้องเคลียร์คิวเพื่อหาเวลาว่างหรือเปล่าเพราะว่าต้องพาคุณพ่อไปเที่ยวบ่อยๆใช่ไหมครับ
หนุ่มณเดชน์บอกว่าถ้าไม่มีเวลาว่างก็จะถ้ามีเวลาว่างก็จะพาท่านออกไป ไม่ถึงขนาดต้องจัดทริปทุกเดือน
คือบอกท่านไปแล้วว่าเออและไม่พาจะไปเนี่ยก็จะโดนพ่อง
งอน พ่อเขาก็จะงอนแต่ถ้าบอก ไม่พาไปก็พ่องอนแหละ
ถ้าบอกปุ๊บเนี่ยสักวันหรือสองวันจะพาไปเนี่ยปกติจะพาไปพัทยาเพราะน้าเนี่ยอยู่ที่นั่น นะครับอืม
แต่ช่วงนี้หน้าฝนก็จะพาไปใกล้ครับแค่ในเขตบริเวณกรุงเทพใกล้บ้าน
ซึ่งท่านก็จะป่วยแต่ท่านก็ยังคิดอยู่ว่าอยากไปนู่นไปนี่อยากทำตัวเหมือนคนปกตินั่นเอง
ซึ่งผมเนี่ยก็ต้องทำงานนะฮะแล้วก็ต้องทำให้เขารู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะ
ก็ต้องมีเวลาให้เขาเต็มที่ อย่างวันนี้ก็บอกว่ามาทำงานหาเงิน เดี๋ยวเอาเงินกลับไปฝากพ่อ
ก็คือเหมือนกับให้กำลังใจคุณพ่อตลอดเวลานะครับ

คุณพ่อเหรอฮะคุณพ่อน่าจะเป็น โรคชรา ใช่แล้วก็เดินไม่ได้นะครับผม จะจะจะจะ โรคชรามั้ง
เวลาไปเที่ยวมีความเป็นส่วนตัวบ้างไหมและถ้ามีคนเห็นณเดชน์จะทำยังไง
ก็มีทักทายแล้วก็ยิ้มให้บ้างครับแต่ถ้ามาขอถ่ายรูปก็จะไม่ค่อยมีมากนัก
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาทราบว่าผมมากับครอบครัว เวลาของครอบครัว อืม
แล้วคุณพ่อเวลานั่งรถเข็นเนี่ยคนจะเกรงใจด้วย นะครับ ผม อ่า อืม
อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็น่ารักเป็นการเป็นการเรียกตอบแฟนตอบแฟนคลับนะ

เขาบอกอาจารย์เชียงไทยว่าผมอีกสองปีจะกลายเป็นกระเทย
ไม่แน่อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้พี่หนุ่มย้อนสอนได้

ทุกวันนี้ต้องไปหาหมอฤทธิ์สีดวงเลยนะเนี่ย
อาจจะต้องแก้ฤษีดวงด้วยวิธีการที่ไม่ต้องไปหาหมอ

มาข่าวมาข่าวนี้บ้าง
มีนพิชยาควงหนุ่มไฮโซสวีทกลางห้าง
เรียกว่าหวานแบบโอ้โหสุดเลยนะฮะ
คือตอนแรกเลยเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีคนเนี่ยกำลังเมาส์กันนะครับว่า
โอ้โหเพิ่งจะเลิกลากับทางไฮโซบอสไป
แล้วก็ไฮโซบอสเนี่ยนะครับก็มีการไปคบกับทางคุณแยมมธิรา

บอกเนี่ยเขานู่นนี่กันไปนี่

ทางสาวมินพิชยานะฮะก็ไม่น้อยหน้านะครับ

มีคนตาดีไปแอบเห็นว่าสาวมินเนี่ยนะฮะ

ห้างดังแห่งหนึ่งนะฮะมีความหวานมากเลย

ว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นอดีตหวานใจของ

ใช่ไม่ใช่มั้ง เขาเขาบอกว่าเนี่ยเป็นคนรู้ใจหรือพี่ชายสนิทก็ต้องรอเจ้าตัวเคลียร์ ไม่ใช่
น่าจะเป็นเน็ตเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยนะ ออนออน

เหรอ อ้าวโอเคมาพี่บ้างไฮโซไฮฮะอ๋อนี่มีไอ้นี่นี่นี่ ไฮโซบอส นี่อะไรประเภท
ประเภทของคนที่โดนหลอกง่ายที่สุดคือคนที่จริงใจและซื่อสัตว์กับคนอื่น
เหมือนกับเขาเขาข้างล่างเขามีแฮชแท็ก
บางทีแม็กซ์ก็คิดนะว่าซื่อสัตว์ไปหรือเปล่า

ทำไมอะแสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าคุณซื่อสัตว์แล้ว

คือเขาบอกว่าเขาซื่อสัตว

เออ เหมือนกับลงลงลงน้อยใจอะใช่ไหม

แสดงว่าฝั่งตรงข้ามฝ่ายหญิงไม่ใช่สา

เหรอ เอ๊ะยังไง ใช่
ทำไมอะไม่เห็นยังไงเลยผู้หญิงไม่ซื่อสัตว์เยอะแยะ

อันน่ะ ไม่เคยเจอเหรอ คุณมีอะไรคุณมีอะไรมา

ใครต่อใครก็ไปกันแบบว่าไปดูแฟชั่นโชว์
ในช่วงนี้เป็นช่วงที่มันเป็นแฟชั่นวีคของฝรั่งเศส
แต่ว่าจะเป็นทุกยี่ห้อเนี่ยทำเป็น
ปูปายาเขาก็ไปด้วยนะ มีชมพู่มีใหม่ดาริกา ใช่แล้ว
ดาวิกานี่ขนาดชื่อเขาคุณยังไม่อยากจะเอ่ยให้ถูกเลยนะ
ไม่ใช่อีนี่ปากดี พูดผิด นี่คือพูดผิด แล้วฉันพูดว่าอะไร ใหม่ดาวิกา ใหม่ดา
ลิกา เพราะว่าดาริกาดาริกา มันเป็นแม่อ้อย ก้อย แม่ก้อยดาริกา ผู้จัด ดาริกา คุณไม่อยากจะ เป็นแม่ แม่ แม่ก้อยดาริกา ไม่ไม่ฉัน ฉันติดปากเป็นดาริกา อันนั้น
เดี๋ยวจะหาผม มึงยำก็ไปมึงยำเข้าไปอีก มึงยำเข้าไป โอเค เมื่อกี้
พี่มาพูดชื่อรีสอร์ทแล้วกันจบ
น้องใหม่ก็ไปนะแล้วก็มีไฮทรงไฮโซประเทศลงประเทศลาวไปโอ้โห
โลกแตกโลกแตนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการโกอินเตอร์ของน้องปูปายาอีกคนด้วยเหมือนกันนะฮะ
ที่ล่าสุดเนี่ยได้ไปเปิดตัวงานแฟชั่นระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะ
สวยงามมากมายเลยทีเดียวผ่าเข้าไปถึงหน่วยถึงในเลยทีเดียว
เหมือนกันเป๊ะ รู้จักลิต้าสิริต้าจริง
ลิต้า ลิต้านี่ไม่รู้จักครับผม

ก๊อฟเมินคนว่าคบขวัญหวังเกาะกระแส

ไหนเล่าสิยังไง สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน แม่อะ

ยังไม่มันเท่าข่าวที่เมื่อกี้เราคุยกันตอนนี้

ใช่ โอ้ ตอนเราคุยกันตอนเบรกนี่โอ้โห

โอ้โหต้องมาถามพี่ม้าผมบอกเลย เจ้าของฉายา

เอาเลยไปเลยไป เอาโอเคนะฮะ มีอยู่ไม่กี่คนหรอก พอแล้วนะ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว พอแล้วพอแล้วเอา
โอเคนี่นะฮะเป็นข่าวของคุณก๊อฟนะครับ

หนูอร่อยใช่ไหมคุณพี่อะไรเนี่ย
คนก็สงสารฉันนะเขาหาว่าฉันโดนรุมวันนี้
นี่นี่นะฮะ เออก็ ครับผม

เพราะเหมือนกับคุณก๊อฟเนี่ยเหมือนกับ

ผมว่ามันเป็นในส่วนตัวแล้วเขารู้จักกันตั้งแต่เด็ก
แล้วก็อาจจะแบบเอาความรักเป็นที่ตั้งไม่ได้มองถึงเรื่องงาน
เพราะว่าก๊อฟเขาก็จะมีโปรเจกต์ของเขาไปเรื่อย

ไม่น่าจะอาศัยช่วงนี้แบบ
เกาะกระแสน้องขวัญดังหรอกพี่หนุ่มผมว่านะ

แล้วก็น้องขวัญเขาก็เปิดธุรกิจใหม่

ก๊อฟกำลังดาวแล้วมาเกาะหรือเปล่า ไม่อักษรชื่ออะไรนะพี่มาอื ม

ไม่ยากหรอกลองดูไล่ไล่ดู ทำไมอะเป็นขนาดเป็นขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรอขนาดนั้นเหรอ
เรื่องเยอะเรื่องเยอะ ไปเรื่องนี้ดีกว่า รอนานไหมรอนานไหม นานนานเกือบชั่วโมง
รอเกือบชั่วโมงอะก็จะมา เว้ยนี่ไอ้นี่ก็ชงไอ้นั่นก็ปั่นนี่มึงอะไร
อะไรนะฮะ ผมอยากให้คุณมาบ่อยๆ ผมอยากให้คุณมาบ่อย อะไรนะฮะ
คุณต้องฆ่าคุณมดดำครับ ผมถึงจะได้มา คุณต้อง ฆ่าคุณหนิงปณิตา คงใจ ยาก
สงการเตชะนรงค์นะฮะซึ่งเป็นสามีของแอปทัศออนนะฮะ
เขาก็โชว์ลูกสาวรูปลูกสาวน่ารักนะ
เขามีความตลกในตัวมากเลยทีเดียว
คืออย่างนี้เขาโพสต์รูปลูกนะ
กับเมียเขานะใส่ชุดว่ายน้ำจ้า
จำได้ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยที่แอปเขาเล่นละครเรื่องวันนิดา
แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำแบบสีฟ้า อันนี้ใช่ไหม แล้วก็มีหมวกเป็นดอกไม้นะ
เสร็จแล้วเนี่ย คุณสงการเขาก็เลยเอารูปนั่นรูป น่ารัก
นั่นชุดว่ายน้ำของลูกปีใหม่เหรอ นั่นชุดว่ายน้ำเหรอใช่ครับ เป็น
เรื่องวนิดากับวณิพกครับผม บ้า มันจะชุดว่ายน้ำเหรอฉันว่า
ฉันเหมือนชุดนอนน่ะทำไมมันใส่แขนมีแขนยาวไปเพื่ออะไรวะกันแดดอย่างนี้นี่นะ
แล้วเสร็จแล้วนี่เขาก็แคปชั่นไว้อย่างนี้เลยไปอ่านแคปชั่นสิก็บอกว่า
เช็คเรตติ้งหน่อยว่าใครเซ็กซี่กว่ากัน
คุณนิด พันตรีประจักษ์ พันตรีประจักษ์หรือคุณปีร้อยตำรวจเอกสงกราน
งานนี้ก็แฟนคลับก็ชอบมากเลยทีเดียวนะคะมันเซ็กซี่มาก
นี่นี่ชุดนี้ต่างหากเราเออไม่ใช่ชุดนั้นชุดนี้
มีรายการสักรายการรวมแบบลูกของดารามาเยอะพี่หนุ่ม

ร่างกายต้องการทะเลแต่ทะเลต้องการมึงหรือเปล่า

โอ้ยปวดหัวสิ
หลอกล่ออะไร นี่มันก็ลูกแกด้วยแหละ แล้วถ้าเป็นเด็กหนุ่ม เออใช่ใช่ เอาอันใหม่เอาอันใหม่ ผมเลยผมเลย
นิ่งแต่มันร้องไห้ไงไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้ อ่า เอา ตอนนี้นี่จ๋าจ้าแล้วนะ ลูกพี่หนุ่มนี่จ้าเลย นะครับผม
เคหมดเวลาโอ้เร็วมาก วันศุกร์เนี่ยจะเป็น
ดำออก ให้เขาอยู่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวใครขาดแล้วผม
ทำงานครึ่งชั่วโมง อ่าน่ะแต่ก็สนุกมากมีคนชอบเธอ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ โอเค
สอสลานะ